ทางอากิระนิชิโนเองก็บอกให้ลูกทีมนะครับ

ทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงฝึกซ้อม
เพื่อเตรียมแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่อง
วันพรุ่งนี้ที่ราชมังคลากีฬาสถานเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
โดยอากิระนิชิโนหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
เน้นการฝึกซ้อมเข้มข้นมากขึ้น
โดยเฉพาะเรื่องแท็กติกเกมรับแล้วก็ลุกนะครับ
รวมทั้งการสร้างความสัมพันธ์ในทีม
นักเตะหลายคนมีเทคนิคที่ดีมากนะครับ
เราต้องพยายามรับมือให้ได้
เราต้องคิดว่าเกมนี้เป็นเกมแข่งที่เป็นทางการ
ดังนั้นเราต้องทำให้เต็มที่เหมือนเจอคู่ต่อสู้ลายอื่นนะครับ
ส่วนเจนลบสัมภาวดีกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีกล่าวขอบคุณต้นสังกัด บี จี ปทุมยูไนเต็ดที่
มอบโอกาสในการลงเล่นจนกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้ง ผมเองรู้สึกดีใจนะครับแล้วก็หวังว่าจะทำผลงานให้ดีต่อเนื่องเพื่อเป็นส่วนหนึ่งให้กับทีมชาติไทยได้ในอนาคตนะครับ ต้องขอขอบคุณทางต้นสังกัดด้วยเงี้ยผมแล้วก็ขอบคุณคุณทุกคนที่ให้กำลังใจจนจนผมกลับมาติดทีม
ของเราต่อไปแล้วก็ทำงานของตัวเองให้ได้หนักขึ้นครับผม ขณะที่ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์
แบ็คซ้ายวัย สิบแปด ปีที่ติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกจากชลบุรี เอฟ ซี

เจ็ด นัดเท่านั้นนะครับก่อนโชว์ฟอร์มได้ดีจนถูก
กิระนิชิโนเรียกติดทงทีมชาติไทยนะครับ
นอกจากเป็นหนึ่งในห้าแข้งหน้าใหม่แล้วนะครับยังเป็นผู้เล่นที่
อายุน้อยที่สุดในทีมชุดนี้ด้วยนะครับโดยฉัดมงคลเผยว่า
ไม่คิดว่าโอกาสจะติดทีมชาติได้เร็วขนาดนี้นะครับแต่ก็พร้อมทุ่มเทอย่างเต็มที่
หากได้รับโอกาสซึ่งในแง่ของเป้าหมายผมก็อยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์
กลับไปให้ได้มากที่สุดนะครับส่วนมาโนโพกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมไทยลีกออสตาร์
นำลูกทีมลงฝึกซ้อมนะครับนำมาโดยดาแกนบอสโควิด
กัปตันทีมครับจอห์นบาร์โจดาวซันโวไทยลีกวิลเลียมเอลิเกล
รวมไปถึงชาววัดวีรชาติกองกลางของ บี จี ปฐุมยูเนเต็ดที่ถูกเรียกมาร่วมทีมนะครับ
โดยทางด้านชาววัดกล่าวว่าผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวเขามากนะครับ
ที่ได้เล่นกับทีมไทยลีกออลสตาร์เพราะอย่างที่ทราบนักเตะต่างชาติหลายคนในประเทศต่างมีคุณภาพ
และยิ่งได้เจอกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ซึ่งคือนักเตะไทยที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นประสบการณ์ชั้นดีของเขาด้วยนะครับ
สำหรับฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างทีมชาติไทยพบไทยลีกออลสตาร์จะแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ
ที่ราชมังคลากีฬาสถานถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ